สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะครับผม นะ
กลับมาเจอกันวันจันทร์อย่างนี้นะฮะกับวันที่หลายคนรัฐมนตรีก็ติดโควิดไปแล้ว
อ้นศรีพันธ์ก็ประกาศติดโควิดไปรู้สึกอ้นประกาศแล้วใช่ไหม
คุณเช่าเช่าใช่ครับน้องแพทก็ติดแล้วอ๋อโอ้โหคือเอาง่ายง่ายว่าโควิดมัน
ว่าเท่าไหร่เพราะว่าไปกันทั่วแล้วนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่า
ตอนนี้มันกระจายเร็วกระจายเร็วจริง

ณตอนนี้นะฮะก็ยังเป็นที่พูดถึงกันเยอะอยู่
เดี๋ยวเรื่องโควิดเรามาอัปเดตกันในเบรกต่อไปนะคะ
เรื่องหนึ่งที่แบบว่าหลายคนพูดถึงมาก
มีเรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมนะคะวันศุกร์

จากกรณีที่สิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกค่ะ
ท่านก็เป็นกองบังคับการอารักษาแล้วก็ควบคุมฝูงชน
ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์นะคะ
พุ่งชนแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัจจริยกุล
หรือว่าคุณหมอกระต่ายจากสุแพทย์ภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
ขณะกำลังเดินข้ามทางม้าลายจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต
ทางพลตำรวจตีจิรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานก็มีการเปิดเผย
ถึงกรณีนี้นะคะบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ย
มีการแจ้งความจำนงขออุปสมบท
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าเนี่ยยังบอกว่ายังอยู่ระหว่าง
การติดต่อขอประสานเนื่องจากว่าอยู่ระหว่าง
ถูกดำเนินคดีอาจจะไม่สามารถอุปสมบทได้
ปรากฏว่าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจปีนรวิทย์บัวดกพร้อมด้วยบิดานะคะ
ก็คือร้อยตำรวจตีนิคมบัวดก
พบหมู่งานจรจรสนปทุมวันเนี่ยค่ะ
ก็มีการเดินทางไปอุปสมบทร่วมกัน
ณพระอุโบสถวัดปริวาสราชสงครามถนนพระรามสาม
ก็ หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไม

ใช่ค่ะในเรื่องของการประกันตัวออกไป

หลังจากมีการแจ้งข้อเก่าหาเนี่ย
ทางพลตำรวจตีจิรสันท่านก็มีการออกมาบอกบอกว่า

หลังจากมีการแจ้งข้อหาไปแล้วเนี่ยนะคะ
ข้อหาทั้งหมดเนี่ยมีเจ็ดข้อหาด้วยกัน
ก็คือขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย
ไม่หยุดรถให้ทางคนข้ามทางม้าลาย
เอารถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้ในทาง
นำรถที่มีส่วนควบไม่ครบไม่มีกระจกมาใช้ทาง
นำรถไม่เสียภาษีมาใช้ในทาง
นำรถที่ไม่มีพรบมาใช้ในทาง

ข้อหานี้ที่ถูกไปทีนี้เนี่ย

ท่านก็บอกว่าผู้ต้องหาเข้ามาพบ
แล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาแล้วไม่ได้หลบหนี

จึงปล่อยตัวโดยไม่มีหลักประกัน

คาดว่าภายในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้
จะมีการส่งสำนวนพร้อมตัวผู้ต้องหา
ให้ทางพนักงานอายการส่งฟ้องต่อสารได้ทันที

รถมอเตอร์ไซค์หลายคนก็จะสงสัยว่า
จริงมันเป็นรถที่เป็นของกลางหรือเปล่า

ท่านบอกว่ารถที่ขับขี่เป็นรถมือสอง
ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท
แล้วก็ประเด็นที่พนักงานเนี่ยเก็บเอาเอกสารของคุณหมอกระต่ายไปเนี่ย
ทางกองบัญชาการตำรวจนครบานก็ออกมาชี้แจง
บอกว่าเป็นการเอาไปเพื่อพิสูจน์ทราบตัวบุคคล

แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถติดต่อได้
เพราะว่าโทรศัพท์มือถือของหมอล็อกรหัสเอาไว้
ก่อนที่จะมีสายโทรเข้ามาจากเพื่อนของคุณหมอ
ทางพนักงานจึงมีการแจ้งว่าเจ้าของมือถือเนี่ยประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็ขอให้ติดต่อญาติเพื่อมาดำเนินการ

บอกว่าไม่สามารถติดต่อยาดของคุณหมอได้ครับ
ต่อมาเนี่ยก็จะมีอาจารย์หมออีกรายหนึ่งติดต่อ
แล้วก็ประสานงานจริงต้องบอกว่าตามข่าวเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบนี้

อาจารย์หมอจริงไม่ทราบด้วยซ้ำทีแรกว่าอยู่ที่ไหน
เพราะว่ากลายเหมือนเป็นศพนิรนามไปสองชั่วโมงนั้นคือหาไม่เจอ

ก็คือเพื่อนก็ออกมาบอกว่าจริงมันเหมือนมันเงียบไปต้องสองชั่วโมงนั้น
แทนที่จะเป็นการให้เจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาล
หรือให้กู้ภัยหรือมูลนิธิต่างนำไปส่งที่โรงพยาบาล
เพื่อที่โรงพยาบาลจะได้ติดต่อแจ้งให้กับญาติ

ซึ่งมีการบอกในลักษณะเหมือนประมาณว่า
มีการแบบโทรศัพท์ไปเพื่อที่จะไปเรียกตัวคุณหมอกระต่ายไปเข้าเวร
ถึงทราบว่าเสียชีวิตเสียชีวิต

ในขณะนั้นเนี่ยทางอาจารย์หมอเองก็ต้องไปติดต่อ
หาเองว่าคุณหมอกระต่ายไปอยู่ที่ไหน
ไปทราบว่าอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี

ทางตำรวจก็บอกว่ามีการเดินทางไปคืนทรัพย์สินที่โรงพยาบาล
แล้วก็พบกับกลุ่มเพื่อนของคุณหมอกว่าสิบคน
ซึ่งเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่คุณหมอเสียชีวิต
ยืนยันว่าทางตำรวจนั้นไม่ได้จงใจปล่อยให้คุณหมอกระต่ายเนี่ย

นี่คือทางตำรวจออกมาชี้แจงเป็นแบบนี้นะคะ
ในขณะเดียวกันเรื่องของทางม้าลาย
ทางม้าลายบริเวณตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า
อยู่หน้าโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์

ถนนพญาไทยก็พบว่ามีแบบกระถางต้นไม้ริมทางอะนะคะ
หน้าโรงพยาบาลก็มีคนนำช่อดอกไม้นมเปรี้ยว
มาวางไว้เพื่อแสดงความอาลัยแก่แพทย์หญิงวราลักษณ์

ก็จะมีช่อดอกไม้แล้วก็ยาคุเอาวางเอาไว้เช่นกัน

ซึ่งจริงวันนี้ก็เป็นวันเกิดของคุณหมอ

เพจหมอขอบ่นหน่อยเถอะ

โดยอ้างว่าสิบตำรวจตรีนะฮะที่
หมอกระต่ายเนี่ยเขาไปตรวจตา
โรงพยาบาลตำรวจซึ่งตรงนั้นโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยใกล้ๆกันตรงนั้นอยู่แล้วแล้วสถาน
ที่เกิดเหตุนี้ใกล้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะ หน้าเลยเพราะอยู่แถวสยามตรงนั้นอะถูก อืม เลยไปทางทางทางไปอนุสาวรีย์นิดนึง พญาไทมุ่งหน้าอนุสาวรีย์ ปรากฏว่า
เขาบอกว่าแจ้งอาการว่าอาการของเขาเนี่ยตามัว

คือคนที่ดูคือหมอกระต่ายว่ะ
ว่าหมอกระต่ายก็ดูแลเรื่องของตา
คือจริงมันมีช่วงกรณีที่แบบว่าหลังจากชนนะคะ

เพื่อเป็นการแบบว่าไปตรวจไปเช็คอาการของเขาตอนนั้น
ว่าหมอคนนี้คนที่จะต้องรักษาตำรวจคนนี้ก็คือหมอกระต่ายอยู่แล้ว
คือมันมีมันมีวันหมายนัดออกมาจริงเป็นวันที่ยี่สิบสี่ก็คือวันนี้ช่วงเช้าจริง
ก็คือเขานัดตรวจตา หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะไปตรวจตาเพราะจะบอกว่าตามัวเหรอ
ถึงต้องไปตรวจตาเลยทำให้เป็นแบบกรณีว่าฉันมองไม่เห็นหรือเปล่า
คือมีคนตั้งข้อคำถามเยอะมากจริงค่ะแม้กระทั่งเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ดูคติเนี่ยค่ะ
คือของใครมีอะไรมี
มีคนที่เขาขายรถคันนี้ที่เป็นเจ้าของรถคันนี้ขายมาเมื่อสามปีก่อนนะคะ
คือเขาเป็นคนเชียงราย คือด้วยความที่เขาย้ายไปอยู่ที่เชียงราย
ทำธุรกิจเกี่ยวกับติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็จานดาวเทียม ก็เลยย้ายไป
ทีนี้เนี่ยตัวเจ้าของรถเองเขาก็เลยมีการขายรถซึ่งขายไปนานกว่าสามปีที่ผ่านมานะคะ
ด้วยการแลกรถกับพ่อค้ารถทางภาคอีสานซึ่งไม่ได้ขายให้กับสิบตำรวจตีนรวิทย์โดยตรง
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงคือตัวเขาเองเขาไปแจ้งความไว้ก่อนว่าเขาได้ขายบิ๊กไบท์ดูคาติอย่างนี้
ไปนานแล้วส่วนเอกสารการซื้อขายนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้เก็บเอาไว้
นี่คือตัวเจ้าของรถนะคะครับเพราะว่ามันนานมากแล้วแต่ตามที่
พลตำรวจตีจิรสันแก้วสังเอกท่านออกมาพูดอะท่านบอกว่าเนี่ย
รถคันนี้เป็นรถมือสองที่ซื้อมาวันที่สิบสี่ธันวาคมหกสี่
ด้วยราคาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันบาทอืมมันก็เลยกลายเป็น
เอ๊ะวันที่นี้คือซื้อมาวันนี้หรือว่าเพิ่งไปซื้อต่อ
อีกทอดหนึ่งมาอีกทีนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็เกี่ยวกับเรื่องหมอตานี่ก็
เป็นประเด็นเหมือนกันใช่ไหมเมย์ ฮะ ซึ่งทางนายแพทย์เขาก็
ตรวจตาตามหมอตายไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นเวรสำรอง
หมอตายเนี่ยเป็นเวรสำรองแต่หมอที่เจอน่าจะพิจารณา
นะครับมาตรวจวันนี้แต่ไม่มาปล.
ถ้าตามัวจริงทำไมมันไม่มาตรวจล่ะอืมนี่ไงอันนี้คือคำถามที่หนึ่ง
ว่าถ้าตามัวจริงทำไมไม่มาตรวจล่ะ
ทางด้านนายแพทย์นะครับพลตำรวจตรีบุญยรัฐภุกเวศเนี่ย
ในฐานะโฆษกโรงพยาบาลตำรวจเขากล่าวถึงกรณีถึงกระแสข่าว
สิบตำรวจตีนรวิทย์เนี่ยผู้ต้องหาเป็นคนไข้ของหมอกระต่ายเนี่ย
เขาบอกว่าเขาก็ไปตรวจสอบมาสิบตำรวจตีนรวิทย์เนี่ย
เขาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจนะน้องวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม
ค่ะ หลังเกิดเหตุโดยทราบว่าสิบตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ย
มีอาการตาแดงเคืองตาแล้วก็ตามัวโดยคณะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจได้ประสานกับแพทย์เวรจักษุเนี่ย
แต่ไม่สามารถติดต่อได้จึงได้รักษาด้วยการหยอดยาอืม
การหยอดยาก็คงจะหยอดหยอดยาตานั่นแหละจนอาการเนี่ยดีขึ้น
กระทั่งต่อมาทีมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจทราบว่าจากสุขเพศ
จากจากสุแพทย์เวรที่ไม่สามารถติดต่อได้เมื่อวันศุกร์คือหมอ กระต่าย หมอกระต่ายอืม
ที่ถูกสิบตำรวจตีนเนรวิทย์ชนเสียชีวิตก็เลยบอกว่าเฮ้ย จากกระแสข่าว
ที่ระบุว่าสิบตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ยเป็นคนไข้ของหมอกระต่ายนั้น
ไม่เป็นความจริงเขาก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ
เนื่องจากเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นหลังจากมีอุบัติเหตุแล้ว
แล้วก็หมอกระต่ายไม่ได้เป็นหมอผู้รักษาสิบตำรวจตีนรวิทย์ ครับ
เป็นเพียงแต่หมอเวรเท่านั้นอันนี้คือที่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
สำหรับหมอกระต่ายทางโรงพยาบาลตำรวจเขาบอกว่า
เป็นลูกจ้างชั่วคราวของโรงพยาบาลตำรวจ
ที่รอการบรรจุเป็นข้าราชการในเร็วนี้กำลังจะเป็นข้าราชการเต็มตัวแล้ว อือฮึ
ซึ่งทางต้นสังกัดโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
อยู่ระหว่างการพิจารณาเรื่องสวัสดิการต่างโดยเฉพาะวันนี้
ทางโรงพยาบาลตำรวจก็จะเป็นเจ้าภาพนะฮะสวดอภิษฐรรมด้วย
อันนี้คือรายงานล่าสุด แล้วก็ทางโรงพยาบาลก็ขอให้ไม่นำเสนอคลิปนะครับ
แล้วก็รวมถึงลบคลิปในโลกโซเชียลทั้งหมดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
มาทางด้านเรื่องราวของนาทีบีบหัวใจบ้างครับคุณมดนะครับผม
เผชิญหน้าครับบนโรงพักนะฮะสิบตำรวจตีนรวิทย์ก้มกราบ
ขอเข้ามาพ่อแม่ของหมอกระต่ายขณะมาพบพนักงานสอบสวน
วิทย์กำลังไปให้ปากคำพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับที่สนพญาไททางนายอนิรุทธนะครับแล้วก็นางรัชนีซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องกระต่ายก็ได้เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนที่สนพญาไทด้วยเช่นกันครับ

ตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ยพบทั้งสองท่านก็ได้ยกมือไหว้
แล้วก็กราบขอเข้ามากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกผิดนะครับ
ของเจี๊ยบละนานะฮะเจี๊ยบเองก็โพสต์ไอจีซึ่งคุณเจี๊ยบเองก็เป็นหมอฉุก
อย่างที่เรารู้กันนะครับ รักแกเสมอและตลอดไป
ถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันจนแก่กระโหลกกะลาแต่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
คุณเจี๊ยบก็เป็นเพื่อนเรียนเพื่อนร่วมรุ่นฮะ
เพราะว่าเพื่อนร่วมรุ่นแล้วก็เจี๊ยบก็ได้รู้สึกน่าจะเรียน ใช่ไหม

กับน้องโอปอลก็เป็นเพื่อนของหมอกระต่ายด้วย
วันนี้ก็จริงพี่หนุ่มมีได้แบบว่าสอบถามแล้วก็มีการสัมภาษณ์นะคะในรายการโหนกระแส
ก็จะมีเรื่องหนึ่งที่พี่หนุ่มเขามีการถามขึ้นมา
ถามว่าตำรวจมีการกำชับผู้ใต้บังคับบัญชาไหม
เรื่องของการใช้รถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกกฎหมาย
ทางพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงท่านก็เป็นโคศก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านตอบแบบนี้ค่ะ

ยกตัวอย่างเปรียบเทียบว่าพ่อแม่สอนลูกอย่ากินเหล้าสูบบุหรี่
แล้วทำไมยังมีเด็กกินเหล้าสูบบุหรี่
ครูอาจารย์สอนอย่าเล่นการพนันทำไมยังมีคนเล่นพนัน
มันเป็นเรื่องของมนุษย์ที่มันมีการฝ่าฝืนกฎ
เป็นเรื่องที่ไม่ได้ผิดปกติอะไร
พอพูดประโยคนี้ออกไปหลายคนบอกว่าเดี๋ยวนะคะ ตำรวจ
ถ้าพูดประโยคนี้คุณเป็นคนที่ต้องรักษากฎหมาย
แต่ทำไมถึงพูดประโยคนี้ออกมาว่าการทำผิดกฎหมายมันดูแบบ
เป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องปกติไม่ได้ไง

โอ้โหเป็นแบบในโลกโซเชียลตอนนี้บอกเลยว่า
กรณีนี้คือเดือดมากสิ่งที่พูดออกไปแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าหลายคนรู้สึกเลยตำรวจคือจริงคือตำรวจต้องช่วย
ปกป้องประชาชนต้องอภิบาลคนดีปราบอันทภาณแต่ทำไมแบบนี้มันถึงเกิดขึ้น

ในเมื่อแม้กระทั่งคุณเป็นตำรวจกฎต่างที่มันเกิดขึ้นมันก็ต้องเคารพเหมือนกัน
ถูกต้องรวมถึงพี่หนุ่มก็สสวันอยู่บำรุงก็ได้ออกมาโพสต์ด้วยวันนี้
ว่าถ้าเป็นคนธรรมดาปกติแล้วเนี่ยก็ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันในการประกันตัวออกมา
แต่นี่คือไม่ได้มีหลักทรัพย์ค้ำประกันแล้วก็ปล่อยตัวออกมา

ก็มีการตั้งคำถามข้อสงสัยเหมือนกัน
คำถามมีมากมายก็ต้องออกมาชี้แจงกันไปให้มันหมดนะคะ
เดี๋ยวเราไปครบทรงชาติกันต่อช่วงหน้า
เขาเร่งดันร่างพรบกัญชาแล้วนะฮะ
ปลูกที่บ้านเพื่อรักษาเปิดช่องนันทนาการพื้นที่แซนบอก
ยังไง ช่วง หน้าครับเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ ฟัง
เอาละครับแน่นอนสักพักนะฮะอย่าเพิ่งรีบนะฮะ
ขอเตือนอย่างเป็นความรักว่าวันนี้กัญชาเขาสักหลังตุดจีน
หรือหลังสงการเราอาจจะได้ปลูกกันแบบเต็มไปพอดีพอดี
ได้ครับท่านนายกสมาคมนะครับเขาบอกว่าหลังจากที่
คณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษเนี่ยเห็นชอบร่างประกาศ
รายชื่อยาเสพติดให้โทษประเภทห้าคือเอาง่ายคือปลดล็อกกัญชากัญชง
ออกจากยาเสพติดแล้วณตอนนี้กัญชากัญชงเนี่ย
ไม่ได้เป็นยาเสพติดอีกแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีการเสนอ
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการยาเสพติดแห่งชาติเนี่ย
จะพิจารณาวันนี้พรุ่งนี้หรือเปล่ายี่สิบห้ายี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้า วันนี้ยี่สิบสี่ค่ะ วันนี้วันที่ พรุ่งนี้เขาจะพิจารณา
ให้กับปปศ นะฮะปรับปรามยาเสพติดเนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บ
เขาจะปลดจากยาเสพติดแล้วจะมีออกกฎหมายควบคุมกัญชากัญชง
ในฐานะที่ไม่ใช่ยาเสพติดเนี่ยมันก็จะเหมือนกับอะไรรู้ไหมเหมือนบุหรี่อ่า
เหมือนบุหรี่เหมือนเหล้าอืมกัญชากัญชงก็จะเหมือน
เวลาคุณไปซื้อบุหรี่คุณไปซื้อเหล้าอะล่าสุดครับนายแพทย์ภัยศาลดั้นคุ้มนะครับ
เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยว่าร่างพรบฉบับนี้
มีสิบหมวดห้าสิบสองมาตราประเด็นคือเรามองกัญชากัญชงเป็นพืชสมุนไพรฮะ
แล้วก็เป็นพืชที่เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยต้องการให้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ในเชิงการแพทย์
แพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยหรือถ้าเอาคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็แพทย์ทางเลือกทั้งหลาย
รวมถึงมีการควบคุมไม่ให้นำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง
ที่สำคัญคนใช้เนี่ยต้องอายุไม่น้อยกว่ายี่สิบปี
สตรีมีคันหรือแม่ให้นมบุตรหรืออะไรอย่างนี้ฮะ
หากมีโรคผู้ประกอบวิชาชีพก็สามารถพิจารณาจ่ายได้
และยังห้ามประกาศอย่างเป็นทางการเขาบอก
ยังห้ามใช้แบบนันทนาการนะฮะ
เว้นแต่เดี๋ยวเขาจะมีการกำหนด เดี๋ยวเขาจะมีการกำหนด
คิดไม่ออกว่าเหมือนเยอรมันเยอรมันเนี่ยเขาจะมีพื้นที่กำหนดเลยว่า
เหมือนอัมสเตอร์ดัมอย่างนี้นะมดที่ฮอนแลนด
แต่ในพื้นที่ที่คณะกรรมการกัญชากัญชงกำหนดหรือพื้นที่แสนบล็อก ครับ
คำถามต่อไปที่คนเราจะถามว่าเราจะเริ่มปลูกกัญชากันได้หรือยัง

เรื่องการปลูกกัญชาหากปลูกใช้ในครัวเรือน
สำหรับต้มซุปเอยทำกับข้าวแทนผงชูรสเอยใส่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย นะ ครับ
ถ้าปลูกในครัวเรือนหรือดูแลสุขภาพหรือหมอแผนไทยที่เขาเอามาแบบว่า
ให้กินเป็น เป็นยา หรือแพทย์พื้นบ้านหมอพื้นบ้านใช้ปรุงยาเนี่ย ทำเป็นยา ถูกต้อง
ให้ใช้การจดแจ้งการปลูกในพื้นที่ในจังหวัดครับ
จึงจะมีความง่ายแล้วก็สะดวกกว่าขออนุญาต อ่า
จะยาก แต่ถ้าสมมติอย่างที่เราเคยอธิบายแบบคุณรวมกลุ่มกันเป็นแบบว่าคณะแม่บ้าน แม่บ้านนู่นแม่บ้านนี่รัฐวิสาหกิจชุมชน ไ ปรวมตัวกันมีแพทย์แผนไทยคอยประกบสักนิดนึง ทำไปสิก็ไม่มี ใครว่า แต่ถ้าสมมติปลูกเองสูบเองก็จับหน่อย นะฮะ ก็มันง่ายแต่หากปลูกในเชิงพาณิชย์ คือบางคนบอกอะฉันมีที่ดิจะยากครับอ่าฮะ อ่าอ่าฮะรัฐวิสาหกิจ อื ม ครับ อ่า อาจจะได้อืม ฮึฮะ ค่ะ อืม นอยู่ ฉันจะทำเป็นพาณิชย์ทำเป็นอุตสาหกรรมเลยต้องขออนุญาตนะฮะ แต่ถ้าสักหกต้นน่ะไม่มีใครเขาจับคุณหรอก อยากปลูกเป็นไร่ๆอย่างนี้ ครับ

รับอนุญาต ก็มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับ ไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ จากนี้จะเร่งประชาพิจารณ์โดยเร็วที่สุดครับเมื่อประชาพิจารณ์แล้วก็อาจจะปรับร่างเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข หากเห็นชอบก็เสนอเข้าสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเ พื่อเสนอเสนอต่อครม.ฮะ อืมครับ ฮะ ครับ ฮะ แล้ว ก็ไปคณะกรรมการนะฮะกฤษฎีกาพิจารณาเพื่อออกเป็นกฎหมาย นะฮะ นี่ตากล้องเตรียมคนละสองหมื่นแล้วนะฮะนะครับผมก้านไอใบเสลดเม็ดขี้ตานะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกัน

จริงต้องบอกว่าเด็กๆอะค่ะ ติดโควิดกันหลายคนแล้วก็เยอะมากทีเดียวค่ะนายแพทย์ไพศาลด่านคุ้มเลยค่ะที่การคณะกรรมการอาหารและยาก็เลยมีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าการขออนุญาตขยายอายุกลุ่มรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิดเชื้อตายนะคะก็จะมีซีโนแวคซีโนฟาร์มเนี่ยลงไปฉีดถึงอายุ
ผู้ผลิตเนี่ยมีการส่งเอกสารไปให้อย.แล้วนะคะแล้วก็ดูเอกสารต่างๆเนี่ยแบบครบถ้วนเลยทั้งด้านความปลอดภัยประสิทธิภาพในเรื่องของการใช้วัคซีนโดยคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญจากอย.จะร่วมกันพิจารณาข้อมูลค่ะซึ่งก็น่าจะใช้เวลาอย่างเร็วที่สุดคือสองสัปดาห์หากข้อมูลครบถ้วนคณะกรรมการจะอนุมัติให้ใช้ได้ทันที เมื่อถามว่าวัคซีนซีโนแวคแล้วก็ซีโนฟาร์มในเด็กสามขวบเนี่ยค่ะจะต้องเป็นยาชนิดเดียวกับที่ใช้ในผู้ใหญ่หรือเปล่า ฮะ
เครื่องสำอางอือหือของกินเพราะเรายังขออนุญาตเลยอ่า

สมรสนะแต่ให้จดไว้เฉยแต่ทางเขตเนี่ยจะออกเอกสารให้ทั้งคู่เนี่ยทั้งสองฝ่ายโดยลงนามโดยผู้อำนวยการเขตเพื่อให้ความสำคัญเรื่องความเสมอภาคแล้วก็ความเท่าเทียมทางเพศรวมถึงรับรองรับร่าง

ลูกค้าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เลยเปิดบัญชีไปสองธนาคารให้กับกลุ่มคนร้ายค่ะ จนมีหมายจับมาที่บ้านหกหมายจากทั่วประเทศ เล ย เพราะว่าเป็นผู้ต้องหาในแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกคนอื่นซึ่งตัวหญิงสาวคนนี้เขายืนยันบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนร้ายเลย ตอนนี้เครียดมากเพราะว่าต้องหาเงินไปครับ โอ้ โ ฮ อืมชดใช้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไปทำงานบ่อนคาสิโนที่กัมพูชาค่ะ แต่พอโควิด สิบเก้า ระบาดก็กลับมาที่ ครับ
แล้วก็ตกงานหลายเดือนจนไปเจอกับเพจ เฟซบุ๊ก เชิญชวนไปทำงานเนี่ยแหละค่ะเขาก็เลยติดต่อไปแล้วก็มีการบอกให้เปิดบัญชีแล้วก็เปิดบัญชีให้กับกลุ่มคนร้ายเลยอยากวิงวอนขอให้หน่วยงานเนี่ยของทางรัฐเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเขาหน่อย ไปฟัง ผู้เสียงผู้เสียหายสักนิดนึงไหมฮะเพราะตอนนี้เยอะเหลือเกิน อืม ครับ ให้หนูเปิด
บัญชีให้เขาสองบัญชี โดยที่เขาจะเอาไปทำเกี่ยวกับการขายออนไลน์ของบริษัทเขา แล้วก็แลกกับการที่ ให้หนูข้ามด่านไปทำงานที่ปอยเปตอะค่ะ แล้วก็หนูก็เลยหลงเชื่อ แล้วก็ไปเปิดบัญชี แล้วก็มอบบัญชีให้เขาทั้งสองบัญชีอะค่ะ เขาแจ้งว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาดูสถานการณ์ก่อน แต่ก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับมาเลย หนูทราบเรื่องอีก
เราเอาพื้นที่ไปปลูกยางพาลา
ที่สำคัญต่อการบริโภคของประชาชน ให้มันมีปริมาณเพียงพอแล้วก็มีราคาที่เหมาะสมทำให้ปัจจุบันนี้ค่ะกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยมีการประกาศรายการสินค้าและบริการนะคะที่ควบคุมไปแล้วนะคะ จำนวนทั้งสิ้นเนี่ยห้าสิบหกรายการ จากเดิมมีห้าสิบเอ็ดเพิ่มไปอีกห้า ก็เป็นห้าสิบหก รายการนะคะไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่ ครับ อืม ห้า รายการอืม ครับ อือฮึหมูแล้วก็เนื้อหมูแชมพูผง
ซักฟอกข้าวสารกระเทียมอาหารกึ่งสำเร็จรูป
เครื่องแบบนักเรียนค่ารักษาพยาบาลเป็นต้น ทั้งนี้คณะกรรมการกลาง
ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการก็มีการกำหนดให้ผู้ประกอบการผู้ค้าและฟาร์มเลี้ยงไก่ต้องปฏิบัติตามมาตรการต่างๆดังนี้นะคะหนึ่ง ถ้าคุณเป็นผู้เลี้ยงไก่ที่มีปริมาณการเลี้ยงตั้งแต่ หนึ่งแสน ตัวขึ้นไป และโรงชำแหละไก่ที่มีกำลังการผลิตมากกว่า สี่พัน ตัวต่อวัน อืม
แจ้งปริมาณสต็อกและต้นทุนราคาจำหน่ายทุกเดือน สอง โรงงานผลิตอาหารสัตว์ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดห้าสิบห้าโรง อันนี้ต้องแจ้งต้นทุนราคาจำหน่าย ปริมาณการผลิตแล้วก็สต็อกด้วยนะ คะสามการปรับราคาสินค้าอันนี้จะต้องได้รับอนุญาตจากกรอืม อืมว่าเท่า ไหร่ฮะ อืม มการค้าภายในก่อน เพราะถ้าเป็นสินค้าควบคุมแล้วอยู่ดีๆจะมาขึ้นเองไม่ได้ ก็ต้องอืมครับ

นะฮะนะครับผมนะเตือนกรุงเทพนะครับผมภาคเหนือพรุ่งนี้ครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พุ่งสูงขึ้นนะครับแล้วก็แนะนำให้งดเผานะครับผมนะแล้วก็ใช้รถเท่าที่จำเป็นครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศนะครับรายงานตรวจวัดนะครับฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเป็นส่วนใหญ่ครับถือว่าเป็นข่าวดีฮะ

เฉพาะพื้นที่ที่มีปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานขอให้งดการเผาสิ่งต่างๆในที่โล่งนะครับใช้รถเท่าที่จำเป็นลดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่นแล้วก็หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วยทั้งนี้เนี่ยสามารถติดตามสถานการณ์
คุณภาพอากาศผ่านทางเว็บไซต์ แอร์โฟร์ไทย ดอท คอม นะครับแล้วก็ อ่า Bangkok นะฮะ แอร์ควอลิตี้ ดอท คอม นะครับหรือทางแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทย แล้วก็ Air บี เค เค นั่นเองครับ นะ ฮะพรุ่งนี้ระมัดระวังด้วยแล้วกัน ฮะ อืม จริงๆนะ เมื่อกี้ที่พูดแต่ละจังหวัดเนี่ยดูสิ น่านอย่างเงี้ยเป็นเมืองท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยที่แบบอากาศที่รู้สึก fresh ที่แบบเมื่อก่อนเราหนีความแบบว่าเนาะ อากาศดีๆเราจะหนีไปน่านดูสิกลายแบบวันนี้คุณดูเองแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิด อะไรขึ้นสถานที่ อืม ครับผม ฮะ นะครับภาคเหนือก็เต็มปอดไม่ได้ใช่ อืม
ท่องเที่ยวทั้งหลายที่แบบว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเขาบอกมันเป็นปอดเวลาที่ แบบว่าไป ไปต่างจังหวัดที่สูด หายใจ เยอะ ๆดูดิ อย่าง เช่นเอออะหนองคายเงี้ยพี่ไปโอ้โหเต็มที่เลยรู้สึกอากาศสดชื่นแ ต่ตอนนี้วันนี้กลายเป็นหนองคายมี พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะที่สุด เนาะอย่างเมื่อกี้เขาบอกว่าจังหวัดแพร่ น่าน อืมสูด อากาศ เข้าไปอืม อะ ฮะอืม ครับ อะฮะ แพร่ เชียงใหม่น่านลำปาง นะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ครอบคลุมเกือบทุกพื้นที่เพราะฉะนั้นออกไปนอกบ้านก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับหรือว่างดอืม

ลานะฮะไม่คุณสมปองกับคุณไพรวัน วันนี้เป็นประเด็นของคุณไพรวันดีกว่า ฟาดกลับดราม่าไพรวัน ครับผม ครับ
นะฮะหลังโดนเพจดังเนี่ยโพสต์เดือดไม่ให้เครดิตแล้วก็เคลม
มันกลายเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อไพรวันวรรณบุตรเนี่ยออกมาแก้ต่างหลังจากเพจจ๊อกจ๊อกฟาดเรื่องก๊อปคำพูดแล้วก็ไม่ให้เครดิตเจ้าของวลีเนี่ยทั้งทั้งที่พิธีกรรายการเนี่ยถามถึงแหล่งที่มาแล้วก็ความหมายคืออะไรตัวอย่างของเอ้ยจะใช้ประโยคนี้
ครั้งจะพูดอย่างเต็มปากว่าศัพท์ที่ใช้ไม่ใช่ของตนนะ เป็นของคนในกลุ่ม แอล จี บี ที ก็คือ
คุณมอบให้แม้ครั้งที่บวชอยู่ดิฉันไม่เคยรังเกียจที่จะให้พวกคุณมาสัมภาษณ์จะถ่ายทำจะอัดวิดีโอให้แชร์ให้ไลฟ์ดิฉันทำให้ ดิฉันเต็มที่กับพวกคุณทุกๆคน อ๋อนิสัยเป็นแบบนี้เหรอคะพอมีกระแสคนด่าดิฉันนะจึงพามาผสม ครับ
ลงกับเขาด้วยดิฉันว่าซามไปนะ นี่ อืม

ไปใช้แล้วก็ไม่ให้เครดิตอย่างนี้คนก็เลยมาเสียซะ นะครับ งงเหรอคะ ไม่งง ไม่งง ช่วงนี้แม่ปองก็ออกมาตัดพ้อเหมือนกันออกมาตัดพ้อทั้งคู่พร้อมกันเลยฮะนะฮะแม่ปองก็บอกว่าอย่ายึดติดภาพที่เคยบวชมาสามสิบกว่าปีนะตนก็ทำหน้าที่ของคนดีให้ดีที่สุดแล้วตอนนี้บางทีคนไปติดภาพท่านว่าแบบออกมาร้องเพลงแล้วก็ใช้คำนู้นคำนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเอ๊ะเหมาะสมหรือเปล่าท่านก็ตัดพ้อมาบอกว่าพยายามจะเป็นคนดีที่ด
ที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นก็อย่าไปติดภาพตอนที่ท่านบวชมาสามสิบปีนะ เนาะก็จริงแต่เขาบวชมาประมาณสามสิบแต่เขาเข้าใจนะไปสัมภาษณ์คือเขาพูดว่าพี่ตอนอยู่ในบวชสิ่งที่เป็นเกาะกำบังคนมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม ผ้าเหลือง ถูกป่ะแต่เวลาถอดผ้าเหลืองออกปุ๊บเปลี่ยนสภาพอะเป็นมันไม่มีเกาะกำบังแล้วนะ ใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็อย่าลืมด้วอือฮึ อ่าใช่ อือฮึ ถูก ยจริงๆ

ผม อา นี่พี่หาสองวันแล้วเนี่ย ให้ใครว่าดาราหอยทากคิดไม่ ออก ตอนแรกหาคำว่าดาราหอย ทาก ใช่ไหมคะ จะว่า ดารา ดาราก็เต็มถ้ำนาคาเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าดาราเป็นใคร จนในในที่สุดคนก็ไปพูดถึงอะพัชรศรีเบญจมาศหรือเปล่า เพราะกะละแมเพิ่งไปมา ก็คือมีกรณีที่มีเพจหนึ่ง ครับ อืม ครับ
ไปหาพ่อปู่แม่ย่าด้วยศรัทธาแบบมือเปล่าไม่เคยจัดโต๊ะ
ไม่มีเปิดเพลงเพราะข้างบนไม่น่าจะไม่ไม่ใช่ว่าข้างบนเปิดเพลงไม่ได้อะ ไฟฟ้าไม่มีอันนี้อันนี้อันนี้จริงๆแต่ไม่รู้ว่าวงสวงข้างล่างมีคนเปิดเครื่องส่งเครื่องเสียงมี ตรงเกาะดอนโพอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม แต่ข้างบนอันนี้ข้างบนใน ใช่ อืม ก่อนที่จะขึ้น ใช่มดก่อน
ฐานะที่ตัวเองเป็นคนบุกเบิกนะ ไฟฟ้ายังไม่มีเลย ครับ ถูกต้องนะเขาห้ามทำพิธีด้านบนด้วย ข้างบนจริงๆอะแม้กระทั่งพวงมาลัยอะไรอะก็ไม่ควรจะถือขึ้นไป นึกออกป่ะ บางคนโอ้โหรู้ว่าอยากจะศรัทธาเยอะมากเอาพระเอาอะไรไปตั้งไว้เต็มไปหมด ไม่ต้องฮะเพราะว่าเขาบอกว่าข้างบนต้องการความเป็นแบบว่าธรรมชาติที่มากที่สุดหลังๆมากลับไปครั้งรู้สึกโอ้ อ่าใช่ อ่า
ทำไมต้องเอาของไปตั้งกันเยอะแยะขนาดนั้น พอเอาไปตั้งเราไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ที่คือไปเก็บออกหรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่ก็กลายเป็นทำอย่างนั้นไม่ได้ เขตอุทยานเราไม่มี
สิทธิ์เอาอะไรไปตั้งอยู่แล้ว แม้ กระทั่งเอาดอกไม้เอาอะไรไปทิ้งเนี่ยเรา แม้กระทั่งหินจริงๆเราก็เอากลับมาไม่ได้เพราะเป็นอุทยาน แห่งอย่าลืมว่าถ้ำนาคาถ้ำนาคีนี่คืออุทยานแห่งชาตินะ ใช่นะครับ ผมอือฮึ อืมใช่ครับนะฮะพี่เคยคุยกับหลวงพ่อที่เป็นเจ้าวาดอยู่ด้านล่างเขาบอกว่า ในแต่ละอาทิตย์เนี่ยเขาต้องเอาอาสาเนี่ยขึ้นไปเก็บขยะ ลงมาแล้วก็ขยะเนี่ยมาแบบ สามสี่ กระสอบนะ แล้วต้องเอาลงมาด้วยเพราะมันเป็นความลำบากของอาสาที่ขึ้นไปด้วยเพราะ ค่ะไปเก็บ อืม

ฉันว่าได้บุญแล้วล่ะ ล่าสุดคุณกะละแมเขาออกมาโพสต์ข้อความนะฮะจากข่าว ดาราขึ้นถ้ำนาคามีเหตุการณ์ต่างๆเขาก็ขอชี้แจงใช้สิทธิ์ของกะละแมชี้แจงว่าทุกครั้งที่เขาเดินขึ้นถ้ำนาคาแม่เดินขึ้นด้วยความเคารพทั้งสถานที่ไปหาพ่อปู่แม่ย่าด้วยศรัทธาแบบมือเปล่า ไม่เคยจัดโต๊ะบวงสรวงไม่มีเปิด อืม ครับ
เพลงแม่บินถึงสกลนครตอนสายๆนั่งรถเริ่มขึ้นถ้ำประมาณบ่ายโมงนะฮะไกด์แนะนำให้ทำอะไรทุกจุดนะฮะก็ทำตามเพราะตอนนั้น อะคุณแม่เขาบอกเขารักและเคารพต่อถ้ำนาคามาก เขาว่าอย่างนั้นเลย ผู้คนมากมายก็มา อืม ฮะ
จัดนี่คุณกะละแมเขาบอกงั้นซึ่งทุกจุดที่สักการะจะมีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมดูแลคอยเร่งเราเพราะเกรงว่าตอนลงเนี่ยมันจะมืดเมื่อเราไปกันหลายคนนะฮะพยายามไหว้รวม
แต่คนนี้คือสิ่งที่เราไม่มีปัญญาไปทำโรงเรือนแพงหรอก

รูปร่างไม่หยุดนะคะถึงแม้ว่าจะทุ่มเททั้งแรงกายแล้วก็แรงใจในการปั้นหุ่นให้สวยเป๊ะขนาดนี้คุณกระแตอาสยามเขาก็มักจะถูก
ความในใจทั้งหมดถึงคนที่ชอบตำหนิรูปร่างของคนอื่นเอาไว้อีกด้วย เรียกว่าแซ่บทั้งรูปแล้วก็แคปชั่นนะคะทำเอาแฟนๆแห่กดไลค์กันแบบรัวๆเลย คือเขาตั้งใจจริงๆคนนี้หมายถึงตั้งใจในการออกกำลังกายต้องการดูแลรูปร่างจริงๆอะอือฮึ อืมนี่นะถูกต้อง แล้วเขาก็จะมีท่าบริหารบั้นท้ายของเขาเป็นเฉพาะนะอันนี้ตั้งใจแล้วก็ใครหลาย ๆ คนก็บอกว่าพี่กระแตแบบว่าก้นสวยมากเลยอยากจะบริหารเขาก็แนะนำ ด้วยว่าให้ต้องออกกำลังกายท่านี้ท่านี้อืม อืม
เงียบๆนะครับที่วัด ถ้ำพระบาทพระบำเพ็ญบุญอำเภอพานจังหวัดเชียงราย ได้ชื่อว่านะครับได้ฉายาว่าพระอุดมอธิติโตนะครับบวชเมื่อวัน
ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีล่าสุดสิงโตนำโชคครับได้เข้ากราบหลวงพี่โน้ตนะครับพร้อมกับโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมโดยระบุข้อความว่าวันนี้ไปทำบุญมาครับเพื่อนๆเอาบุญทุกเอาบุญทุกบุญเนี่ยที่ผมเคยสร้างมาฝากทุกๆคนเลยนะครับให้เพื่อนๆได้บุญด้วยกันเยอะๆนะครับผม

ช่องเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าตอนเนี้ยเขาก็บอกว่าเออเขาเขาเป็นมะเร็งที่มีข่าวออกมาเป็นมะเร็งระยะที่สี่ แล้วก็ หลายๆคนเฮ้ยก็ส่งกำลังใจไปให้พี่อิงอิงกันว่าเฮ้ยขอให้ดีๆเพราะว่าหลายๆคนถ้าสมมติเราโตขึ้นมากับ อ่าใช่สิ ครับ

เป็นทางการว่าถ้าสมมติเขาตายไปปุ๊บเนี่ย จะไม่มีงานศพเกิดขึ้นเพราะ เขาเนี่ยจะเอาร่างของเขาทั้งหมด ไปบริจาคให้เป็นอาจารย์ใหญ่ เพราะว่าไม่ ต้องจัดงานศพคนจะได้ไม่ต้องร้องไห้ เนาะก็ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคน ฮะ ใช่ไหมฮะอืม ฮะ อืมอืม ครับ อืม ใช่ รายการโชคดีนาทีทองจริงๆค่ะ ก็จะดำเนินรายการโดยคุณอิงอิงแล้วก็คุณอิงอ้อยด้วย อืมอะฮะ ใช่ แล้วก็ ช่วงหลังพี่หญิงก็มาทำรายการอาหารด้วย ใช่ครับนะฮะ แล้ว ก็เงียบไปเลย หายไป นะครับผม เนาะ อ๋อเหรอ แล้วก็ เขา หายไปจาก จอหายไปจน

บริการนวดสปาครับทำผมทำเล็บแล้วก็บริการขนส่งสาธารณะนะฮะ